เรียกว่าเป็นการรวมพลังรวมแรงรวมน้ำใจของ
คารวาลพนักงานของไทยรัฐกรุ๊ปนะคะทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐออนไลน์ทั้งไทยรัฐทีวีผู้บริหารพนักงานทุกคนค่ะ
นำถุงยางชีพแล้วก็น้ำดื่มที่ได้รับจากพันธมิตรนี่นะคะ
ส่งมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะซึ่งทางด้านผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปก็บอกว่า
ยังคงจะเดินหน้าไปมอบไปให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อื่นด้วย
เมื่อวานนี้ค่ะคารวาลช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของไทยรัฐกรุ๊ป
เดินทางมาถึงเทศบาลตำบลบางจักรคณะผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ป
เหล่าพนักงานพร้อมกับหน่วยงานในพื้นที่ต่างก็ช่วยกันนำถุงยางชีพและน้ำดื่มลงจากรถบรรทุกค่ะ
แล้วก็นำมาจัดเรียงเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ โดยมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมในตำบลบางจากจำนวนกว่า ห้าร้อย คน
ทยอยเดินทางมารอรับถุงยังชีพกันจำนวนมากทีเดียว ในการมอบครั้งนี้นะคะ
มีนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
นายชัดชัยตะวันทรงเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
และพนักงานของไทยรัฐกรุ๊ปช่วยกันมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ประสบภัย
บรรยากาศก็นี่แหละค่ะเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ
ด้านนางเปลวทองผาประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชัยชาญบอกว่า
รู้สึกดีใจที่ไทยรัฐกรุ๊ปเข้ามามอบถุงยางชีพและมองเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยแต่นี่แหละค่ะคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะที่หน่วยงานมาช่วยเหลือนะคะ ที่ไทยรัฐมาช่วยเหลือวันนี้
ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะที่ยังนึกถึงประชาชนที่เดือดร้อนนะคะ
หลังจากที่มอบถุงยางชีพบริเวณเทศบาลตะมนต์บังจากเรียบร้อยแล้ว
ทางไทยรัฐกรุ๊ปก็ได้นำถุงยางชีพลงเรือท้องแบนค่ะ
เพื่อเข้าไปมอบให้กับประชาชนที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้
โดยทางคารวาลก็เดินทางไปส่งมอบให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ
นายชัดชัยตะวันธรงค์เจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ในฐานะตัวแทนไทยรัฐกรุ๊ปบอกว่าการที่ไทยรัฐกรุ๊ปนำถุงยังชีพมามอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่แห่งนี้
เนื่องมาจากตะมนต์บางจักเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมักจะถูกน้ำท่วมก่อนพื้นที่อื่นๆนะคะ
และพื้นที่นี้ก็ยังอยู่ติดริมแม่น้ำน้อย
โดยหวังว่าถุงยังชีพพร้อมกับน้ำดื่มที่ได้นำมามอบให้นั้น
จะช่วยทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ทั้งยังเป็นการมอบกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันด้วยค่ะ ก็ภารกิจเดิมครับแจก ของช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนี้มากับท่านผู้ว่ามากับท่านนายกเทศมนตรีนะครับก็สำหรับเส้นที่เรามาเนี่ยเป็นเป็นเป็นคลอง แม่น้ำน้อยนะครับเป็นแม่น้ำน้อยคือเป็นชาวบ้านที่ไม่สามารถจะเดินทางมารับของกับเราที่โรงเรียนเมื่อสักครู่นี้ได้
ของทอยใส่เรือแล้วก็มาแจกให้ตามแนวแนวแนวคือจริงแล้วชาวบ้านที่น้ำท่วมเนี่ย
มีถนนอยู่ข้างหลังแล้วก็อันนี้อยู่เป็นถนนขั้นน้ำตอนนี้ได้อยู่ริมน้ำเนี่ยก็จะเจอน้ำทั้งแถบ
เราก็ต้องมาหามาหาชาวบ้านตำบลผู้เดือดร้อนมีจำนวนเท่าไหร่
แล้วถ้าเหมาะสมแล้วเราสามารถดูแลได้เราก็จะไปนะครับ
ยังไปต่อเนื่องไปต่อเนื่องอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้น
ไปเรื่อยจนกว่าความเดือดร้อนจะหมดไปนะครับ
นอกจากพื้นที่นี้นะคะทางไทยรัฐกรุ๊ปเองก็ยังจะคงเดินหน้าช่วยเหลือสังคม
ปณิธานที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะโดยจะสอหาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่อื่นด้วย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นบอกตารางคุณผู้ชมกันหน่อยนะคะ
ที่บอกว่าพื้นที่อื่นวันพรุ่งนี้ค่ะ
จะไปที่วัดบุญกันนาวาสที่ตำบลไซน้อยอำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็ผู้ประกาศก็ มีทั้ง สองมเอ่อ มิ้นท์ มิ้ว นะคะคุณใช่หลายคนมิ้ว อาค่ะคุณอรัชพร คุณเขมสร
คุณจอมขวัญคุณพีรวัตรคุณสุพัสรามหาคามิน
แล้วก็ดิฉันโรสลินไปเจอกันได้นะคะ
คืออยากไปจริงอยากไปช่วยเหลือประชาชน
ที่ได้รับความเดือดร้อนเราคนไทยไม่ทิ้งกัน
ใช่ค่ะวันอาทิตย์บอกไปแล้วบอกวันจันทร์ต่อเนื่องเลยนะคะ
คุณผู้ชมไปที่วัดท่าดินแดงตำบลท่าดินแดง
อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คุณสุภานีใช่ไหม ใช่ลงพื้นที่ไป
ถูกต้องค่ะแล้วก็วันอังคารที่สิบเอ็ดตุลาคม
ไปที่อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
คุณผู้ชมไปเจอกับพวกเราได้นะคะ
คืออยากไปช่วยเหลือจริงนะคะ